นี่คุณผู้ชมถามมาใบโพสีชมพูสวยจังสาธุสาธุ

เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะ
สำหรับใบโพสีชมพู
นี่ไม่ได้มาใบสองใบกิ่งเล็กนะจ๊ะ
มาเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้ เป็นต้นโพอยู่ที่วัดโพทองตำบลเนินมะกอก ครับ
อำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
โดดเด่นสีชมพูเด้งมาแต่ไกลเลย
หลายคนก็อาจจะเอ๊ะนี่มันของจริงของปลอมงง

แต่บอกเลยว่าเนี่ยของจริง
เป็นใบไม้สดจริงเกิดใต้ต้นโพนี้จริง
ลักษณะก็จะเป็นพุ่มเล็กแบบนี้ค่ะ
เกิดอยู่ในพื้นที่เดียวกับต้นโพต้นใหญ่ที่โตอยู่ด้านหลังเนี่ยนะ
แต่ไม่รู้ยังไงถึงออกใบเป็นสีสันสดใสแบบสีชมพูขนาดนี้
ชาวบ้านก็เลยแห่แหนมาดูแล้วก็ฮือฮากันยกใหญ่

มากราบไหว้ มาขอพร มาตามความเชื่อ
แล้วก็มาถ่ายรูปคู่กันเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ
โดยชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็คือนายชะอ้อนคลังเมือง

บอกว่าต้นโพต้นนี้นะมีอายุมาประมาณสิบสามปีแล้ว

มันเกิดมาจากรากแขนงของต้นโพต้นใหญ่ที่โตอยู่ด้านหลังเนี่ย

แล้วเชื่อไหมต้นโพต้นใหญ่เนี่ยอายุเป็นร้อยปีเลยนะ

แบบมันเป็นแบบเป็นตำนานนะคะ
โดยเขาเล่าสืบต่อกันมาว่าต้นโพร้อยปีนี่นะ
เป็นต้นโพที่มีผู้ไปแสวงบุญที่อินเดีย
เอามาปลูกเอาไว้ที่วัดโพทอง

มันก็เพิ่งจะมาแตกออกแบบแตกเป็นยอดใหม่มาเมื่อสิบสามปีที่แล้ว
เนี่ยมันมีเรื่องราวความเป็นมาแต่มันจะเป็นยังไง
เอาไปฟังเสียงชาวบ้านเขายืนยันดีกว่าค่ะ
เขาเรียกว่าสมเด็จ โพชมพู
โพชมพูต้นนี้ก็ประมาณย่างสิบสามปี
ถ้าผมเกิดมาก็อายุประมาณเจ็ดสิบปีแล้ว
ก็ยังไม่ได้เคยมีที่ไหนเหมือนที่วัดโพทอง
มันจะออกใบเป็นสีชมพูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้แหละนะคุณผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นความแปลกใจเป็นความประหลาดใจของคนที่พบเห็นนะคะ
แต่มันก็คือเหมือนเป็นต้นโพที่เพิ่งแตกยอดออกมา
มันก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะเดี๋ยวพอมันโตขึ้นหน่อย
มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบตามปกติเหมือนเดิม
ดิฉันก็เคยเห็นนะแต่ว่าไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
ปกติเราจะเห็นใบไม่กี่ใบใช่ไหมคะแต่อันนี้ออกมาเป็นพุ่ม

เอาล่ะก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนเขาสนอกสนใจนะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าใบโพสีชมพูมันมีด้วยเหรอ